วันนี้พาดหัวอุ้มสี่รัฐมนตรีอยู่ต่อ

ก่อนที่เราจะไปดูพลังประชารัฐ
เราไปดูความเคลื่อนไหวพักอื่นกันหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้ก็คึกคักมากเลยนะคะ
แต่ละพักก็มีการเตรียมประชุมใหญ่

สอดคล้องกันกับรัฐธรรมนูล

เริ่มกันที่พักอนาคตใหม่กันก่อนคุณผู้ชม

จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ก็มีการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
แต่เมื่อวานการแถลงข่าวของอนาคตใหม่
โดยนายธนทรกลายเป็นพาดหัวว่าโอ้ท้าบิ๊กตู่เลยนะ
ใช่ค่ะก็พาดหัววันนี้
ธนทรโอมีทีเด็ดใช้รัฐสวัสดิการสู้

บอกว่าพร้อมจะร่วมงานกับทุกพักเลย

ก็คือต้องไม่เอาการสืบทอดอำนาจคอสชทุกรูปแบบ
แล้วก็จะแก้ไขรัฐธรรมนูลทั้งฉบับ
และล้มล้างผลพวงคณะรัฐประหารทุกเรื่องที่ทำไว้
รวมถึงบอกด้วยนะคะว่าทุกวันนี้
คนพึ่งพาประกันสังคมเป็นรากแก้วของรัฐสวัสดิการ

ดังนั้นถ้าร่วมมือกันเราจะทำได้อีกครั้ง
ซึ่งก็เรียกร้องให้นายกเนี่ยนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยแสดงตัวมาเลย
นี่ไงกลายเป็นพาดหัวบอกท้าชนบิ๊กตูบี้เปิดหน้าเล่น
ถามว่าจะต้องการกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งไหม
ถ้าเกิดว่าต้องการแสดงตัวมาเลย
แล้วประชาชนทั้งประเทศจะเป็นคนตัดสินใจ เดี๋ยวไปฟังเสียงหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ช่วงนี้หน่อยนะคะ คุณประยุทธ์มีหลายหมวก
ต้องเรียนว่าถ้าคุณประยุทธ์ถ้าได้ดีเบตกับคุณประยุทธ์ในฐานะที่ท่านเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันนี้พร้อมดีเบต นะครับพร้อมที่จะเข้าไปร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วย แต่ถ้าเข้า
ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคุณประยุทธ์ในฐานะที่ท่านเป็น หัวหน้าคสช.ไม่คุย นะครับ ไปดูกันต่อเลยนะคะกับพรรครวมพลังประชาชาติไทย
เมื่อวานช่วงบ่ายเนี่ยนายสุเทพเทือกสุบันผู้ร่วมก่อตั้งพรรคก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปที่ตลาดปรัฐวิกรที่บึงกลุ่ม
ก็เชิญชวนให้ประชาชนมาสมัครเป็นสมาชิกของพัก
แล้วก็มั่นใจด้วยว่าพักรวมพลังประชาชาติไทยเนี่ย

เพราะว่าพักเป็นพักที่ทุกคนเนี่ย
อยากคบหามากที่สุดอีกพักหนึ่ง
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณสุเทพนะคะ
และถ้าพรรคนี้ได้เป็นรัฐบาล
ซึ่งผมแอบกระซิบนะว่าเป็นแน่นอน
ที่ผมบอกว่าเป็นแน่นอนนี่ไม่ใช่ผมเป็นหมอดูนะ
แต่ว่าเพราะเป็นพรรคการเมืองที่มีประชาชนเป็นล้านล้านคน

ใครก็อยากคบด้วยใครก็อยากจะชวนไปร่วมรัฐบาลด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อพรรคนี้ได้ไปเป็นรัฐบาล
ผมก็จะไม่รับตำแหน่งอะไรในรัฐบาล

พี่น้องบันทึกไว้เลยจดไว้เลย
วันนี้พูดที่ตลาดบึงกลุ่มนี่
ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับถึงการเปิดพักพลังประชาบรัฐ
ที่มีสี่รัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ร่วมอยู่ด้วย
คุณสุเทพคิดเห็นประการใดนะครับ
นายสุเทพบอกว่าอะไรที่ถูกต้องตามบทกฎหมาย
เราไม่รังเกียจใครไม่ตั้งข้อแม้กับใครทั้งสิ้น

เสนอตัวมาให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ
อย่าให้ผู้เล่นมาตัดสินกันเองนะครับ
ไม่มองใครทั้งนั้นมองแต่ตัวเอง
เราเป็นพักที่เจียมตัวไม่เป็นคู่แข่งกับใคร
พร้อมเป็นมิตรกับคนที่หวังดีต่อประเทศชาตินะครับ
ทีนี้คุณเมื่อวานนี้การที่ลงพื้นที่ไปที่ตลาดปรัฐวิกร

พื้นที่ใครล่ะคะของนายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ
อดีตสสกรุงเทพมหานครพักเพื่อไทยนั่นเอง
พอเห็นว่านายสุเทพลงพื้นที่ที่บึงกลุ่ม
แสดงความคิดเห็นผ่านโลกโซเชียลเลยค่ะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอดีตผู้แทนรัศดรอยากเข้าไปช่วยเหลือ
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
กลับถูกจับตาจากฝ่ายความมั่นคง

ลงพื้นที่แบบนี้คิดอดคิดไม่ได้เลยนะ
ไหนเคยบอกว่าไม่อยากหวนสู่การเมือง

กลับเป็นคนที่เดินเกมลุกทางการเมืองมากที่สุด
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าการที่ลงพื้นที่แบบนี้

กังวลกับคำสั่งต่างของคอสชเลย
เหมือนกติกาถูกใช้แค่ฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นเอง
โพสต์เมื่อวานนี้ยาวมากเลยนะคะครับ
ส่วนทางด้านพรรคชาติพัฒนาค่ะ
ก็มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพักเหมือนกัน
โดยนายแพทย์วรรณรัชชานุกูลหัวหน้าพัก
ก็ให้สัมภาษณ์แสดงความมั่นใจเลยนะคะ

โดยเฉพาะชาวโคราชอันนี้ถือว่าเป็นฐานเสียงหลักของพรรคเลยค่ะ

พยายามส่งผู้สมัครลงแข่งขันในระบบเขตให้มากที่สุด
ก็ยืนยันนะคะว่ายังมีอดีตสสอยู่ครบทั้งสี่คน
ส่วนเรื่องของการประชุมกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
หลังจากที่พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
ในฐานะเลขาธิการคอสชเป็นประธานนัดแรกเนี่ย
มีการกำชับนะคะให้เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติงานในฐานะกองกำลัง
รักษาความสงบเรียบร้อยศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจ

โดยเฉพาะคำสั่งของหัวหน้าคอสชเรื่องของการดำเนินการ
ตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพักการเมือง
รวมถึงแนวทางที่ทางกกตกำหนดนะคะ
ดำเนินกิจกรรมของพักการเมือง
เพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อยในภาพรวม
มันสอดคล้องแล้วก็มันเป็นการอำนวยประโยชน์
ต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง
แล้วก็อยากให้ร่วมกันสารต่องานที่คอสชทำไว้

รวมถึงวันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องจับตารอดูความเคลื่อนไหวด้วยค่ะ
เพราะว่าวันนี้ก็มีพักการเมืองที่จะประชุมใหญ่
มีอย่างพักภูมิใจไทยเนี่ยนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นหัวหน้าพัก
พักนี้ก็น่าจับตามองเหมือนกัน
เพราะว่าเขาก็ทยอยเปิดตัวอดีตสอสอจากหลายพัก
แล้วรอบนี้ก็หันหน้ามาร่วมงานทางการเมือง
นามของพักภูมิใจไทย
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้รอดูความคืบหน้าด้วยนะคะ